เมื่อวานนี้บิ๊กออสพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ก็มีการมอบเงินอาชีพสองล้านสองแสนบาท

ที่คว้าแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซีย
ในงานนี้นะครับบิ๊กออสเองก็ได้มีการตอบคำถามประเด็น
เกี่ยวกับการลงเลือกตั้งนายกสมคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
หลังจากที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ผู้จัดการทีมชาติไทยในตอนนี้นะครับก็บอกว่าอาจจะ
กลับใจครับตัดสินใจลงมาชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกสมาคมนะครับ
ทางบิ๊กออสเองก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะสมัครหรือไม่สมัครก็ได้นะครับ
ขึ้นอยู่กับอารมณ์ในช่วงนั้นนะครับ
ส่วนเรื่องผลงานทีมชาติไทยที่ค่อนข้างจะล้มเหลว
บิ๊กออสก็บอกว่าผลการแข่งขันในสนามนั้นไม่สามารถไม่ใช่หน้าที่
ที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะครับเป็นหน้าที่โค้ช

เขาไม่ได้เลือกนักกีฬานะครับโค้ชเป็นคนจะจัดใครลงเล่น
ใช้ระบบอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วจะให้ทำยังไง
แค่เรื่องเงินสนับสนุนที่หามาก็ยากพออยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นเรื่องอนาคตตัวผมเอง อาจจะสมัครก็ได้ ไม่สมัครก็ได้ ขึ้นอยู่กับอารมณ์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
โค้ชจะเล่น สี่สองสามหนึ่งหรืออะไรก็แล้ว
แต่แค่เรื่องหาเงินเนี่ยผมจะตาย
จะไปเอาอย่างเป็นเรื่องอนาคต